ต่อกันที่พ่อจุ้งก้องภพสงกระสินคุณพ่อของเจชนาธิปสงกระสินนักฟุตบอลทีมชาติไทยของสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโร
ได้รับเลือกจากสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติ
เพื่อรับรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากผู้แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะจังหวัดนนทบุรีพ่อของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินคือหนึ่งในบุคคลสำคัญที่มีส่วน
ช่วยเหลือพัฒนาผลักดันลูกชายให้ก้าวขึ้นมาเป็นดาวเตะคนสำคัญของทีมชาติไทยในปัจจุบัน
และได้รับการยอมรับในระดับเอเชีย จนมีโอกาสได้ย้ายไปโชว์ฝีเท้าในศึกฟุตบอลเจลีกกับคอนซาโดเลซัปโปโรที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ